คุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
วันนี้มีผู้ชุมนุมกลุ่มอิสระที่เป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์
ตอนนี้มารวมตัวกันอยู่ที่นั่นแล้วนะครับ ค่ะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ

คุณภูริพัฒน์เชิญฮะ
คุณนัทพงศ์คุณพระราพรครับภาพสดณขณะนี้
กลุ่มวัยรุ่นนั้นโดนควบคุมพื้นที่จากตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่
บริเวณหลังแนวแบรีเออร์ฝั่งมุ่งหน้าไปยังบ้านพักของพลเอก
ประยุทธ์จันโอชาออกมาแล้วนะครับ
รวมไปถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการยิงแก๊สน้ำตากันเกิดขึ้น
บริเวณใต้ทางด่วนดินแดงซึ่งเป็นทางด่วนฝั่งขาเข้า

โดยก่อนหน้านี้กลุ่มวัยรุ่นไปรวมตัวกันอยู่บริเวณจุดนั้นเป็นอย่างมาก
รวมไปถึงบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงแห่งนี้ครับคุณนัทพงศ์ครับ
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นมีการรวมตัวกันวันนี้เร็วมากขึ้นครับ
รวมตัวกันมาตั้งแต่ประมาณเวลาสี่โมงเย็นที่ผ่านมาแล้ว
โดยมีการนำเอาประทัดยักษ์เอาพลุปลาขึ้นไปบริเวณทางด่วนดินแดง
รวมไปถึงปลาเข้าไปใส่ตรงแบรีเออร์
แล้วก็เป็นตรงตู้คอนเทนเนอร์ที่มีการตั้งกีดขวางอยู่บริเวณลักษณะนี้ครับ

จะมีการตอบโต้กลับด้วยการยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตาลงมา
เมื่อสักครู่ผมได้ช่วยเหลือไปกับกลุ่มผู้สื่อข่าวหนึ่งคนที่บาดเจ็บ
จากการโดนสะเก็ดระเบิดของกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้
โดยทางกลุ่มนั้นมีการนำเอาไปประถมพยาบาลบริเวณด้านข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้กลุ่มมวลชนนั้นเริ่มถอยร่นออกจากสามเหลี่ยมดินแดง
มุ่งหน้าไปทางอนุสวรีชัยสมรภูมิแล้ว
เนื่องจากว่าได้มีการรับทราบจากการตะโกนบอกกันเป็นระยะระยะ
ว่าตำรวจเข้ามาแล้วตำรวจเข้ามาแล้ว
ทำให้กลุ่มมวลชนนั้นพากันถอยร่นออกไปในลักษณะแบบนี้
อีกสักครู่หนึ่งถ้าหากไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กลุ่มมวลชนก็จะเข้ามาสมทบอยู่บริเวณจุดนี้อีกเช่นเดิมครับคุณวรพรครับ
ซึ่งกลุ่มมวลชนตรงบริเวณจุดนี้ยังไม่มีการปิดการจราจรนะครับ
ทางรถทั่วไปนั้นยังสามารถผ่านเข้าไปได้ปกติ
โดยบริเวณอุโมงตรงอุโมงใต้ทางด่วนดินแดงนี้
ก็ยังสามารถใช้การได้ปกติเช่นเดิม
กลุ่มวัยรุ่นจะโยนแก๊สน้ำตาลงไปบริเวณใต้ทางด่วนลักษณะ อุโมงค์ลักษณะแบบนี้ครับ
ทำให้นั้นรถเกิดการชะลอตัว
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยพยายามที่จะขี่รถลงบริเวณใกล้อุโมงนี้นะครับ
ลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะไปมุ่งหน้าฝั่งประชาสงเคราะห์

ตอนนี้กลุ่มมวลชนส่วนใหญ่นั้นอยู่บริเวณด้านหน้าปปศ.

ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เบิ้ลเครื่อง
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังแยกประชาสงเคราะห์นั่นเองครับ

ม็อบอิสระ
ที่เป็นทางการกลุ่มอื่นไหมว่าวันนี้จะมาทำอะไร
จะเรียกร้องอะไรอะไรไงวันนี้เขาเขาบอกไหมฮะ
ตั้งแต่หลายวันที่ผ่านมาผมได้มีการพูดคุยกัน
ได้มีการสังเกตการรวมตัวกัน
ไม่มีการปลาใส ไม่มีการเรียกร้องอะไรครับ
บริเวณใส่เจ้าหน้าที่แล้วก็มีการตอบโต้กลับมา
ซึ่งกลุ่มมวลชนก็จะต่อสู้กันลักษณะแบบนี้นะครับเป็นประจำทุกวัน
โดยไม่มีการบอกว่าจะมารวมตัวกันกี่โมง

ซึ่งสามเหลี่ยมดินแดงนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของกลุ่มนี้ไป

ครับ ขอบคุณมากครับคุณภูริพัฒน์ครับเดี๋ยวถ้ามีสถานการณ์จะประสานไปอีกครั้งนะครับขอบคุณมากฮะ ค่ะ